ช่วงแบบปีใหม่แบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
หลายต่อหลายคนในวงการบันเทิงเขาก็ควงคู่กันไป
นู่นนั่นนี่ไปเที่ยวรับลมหนาวที่ต่างประเทศบ้าง

ไปดูซิว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงของเราเนี่ย
เขาจะโพสต์ท่าถ่ายรูปกันแบบไหนค่ะ
อุตส่าห์ควงหวานใจเอธินพันธ์ไปตระเวน
สัมผัสลมหนาวดื่มดำกับธรรมชาติ

ตามสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงราย
ทั้งภูชีฟ้าดอยผาตั้งดอยแม่สลอง

ก็นึกว่าจะได้เห็นช็อตกระหนุงกระหนิงมุ้งมิ้ง
ระหว่างนางเอกสาวผู้จัดละครแอนทองประสม

คบหากันมายาวนานกว่า สิบห้า ปี
และกำลังจะมีงานมงคลในช่วงปลายปี สองพัน

ภาพส่วนใหญ่ที่ทั้งสองต่างอัพขึ้นอินสตาแกรมส่วนตัว
ล้วนเป็นภาพเดี่ยวสวยของสาวแอน

โพสต์ โพสต์ แล้วก็โพสต์แบบนี้
โอ้ยโยคะก็มา

ถามใจคุณผู้ชมดูเอาเถอะค่ะ
นี่ถ้าไม่ใช่เจ้าหญิงวงการบันเทิง

เออต้องคุณแอนเท่านั้นคุณแอนเขาชอบเล่นโยคะ
แล้วก็มาออกกำลังกายช่วงแบบฟิตหุ่นอะไรอย่างนี้

ถึงแม้ว่าอายุเนี่ย พันปีพันพัน นี่ก็พันปีเหมือนกัน
ปีเลย อันนี้หมื่นปีหมื่นหมื่นปีเลย เมาเมาแต่ว่าก็บอกว่าคุณแอนเนี่ยยัง
สวยแล้วก็ยังสตรองอยู่เลยนะดูจากท่าโพสต์แล้วก็ผิวพันธุ์เนาะ
Subscribe ไทยรัฐทีวีกดได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป